แต่ถ้าเรื่องความรักนะ ต้องเอาวางไว้เป็นเรื่องสุดท้ายสุด
พร้อมที่จะมีความรักให้กับคนมากมายพ่อแม่อย่างพ่อแม่พี่
น้องเพื่อนแต่ความรักที่เป็นชู้สาวเมื่อไหร่เนี่ยนะ มันจะนำ
เข้าไปสู่สองอารมณ์อารมณ์หลงอารมณ์หลงก็คือหลงไปเลยหลงแล้วทำให้เสียหาย
แบบคนปกติทั่วไปได้มันไม่ใช่ข้อบกพร่องของเรามันเป็นชะตากรรมของเรา
อยู่เป็นโสด กับการมีคู่ของปันปันอันไหน happy ที่สุด? ดีที่สุด
อยู่เป็นโสดมีความสุขมากที่สุด

ก็คบไป แต่เมื่อมันไม่ใช่

เวลาที่ตัวเองคบหากับใครเวลาถ้าไม่ใช่ปุ๊บ
ใครส่วนใหญ่ทำใจนานไหม

ตายแล้วไปได้ยินเสียงเพลงแล้วก็นึกถึงไปสถานที่นั้นที่เคยไปก็นึกถึงเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งมันจะเย็นชาแบบไม่นึกถึงแล้ว เออ จริงไหม ยิ่งโตยิ่งโตมันก็จะยิ่งเข้มแข็งเนาะ
เพราะเรายิ่งตกผลึกมากมันก็จะเข้มแข็ง ขึ้น ใช่ แต่หนูถามกับหนูจะไม่ได้แต่งงานแล้วค่ะไม่มีรักแท้ ชีวิตรักหนู พังขนาดนั้นเลยเหรอ เป็น ห่วง เป็นห่วงแต่งก็ได้ลูกไม่ได้ว่าอะไร ปันปัน แต่งก็ได้ แต่งก็ได้แต่จงไปนึกถึงในสิ่งที่

ถ้าวันหนึ่งหนูหนูโตใช่ไหมหนูทำทุกอย่างเรียนจบแล้ว
การแต่งงานก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้

แต่เมื่อวันหนึ่งถ้าตามดวงเนี่ยแต่งแล้วเนี่ย

อาจจะอยู่กันคนละที่แต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
หรือหนูอาจจะเลือกที่จะอยู่เป็นโสดและมีความสุขกว่า
มีแฟนได้แต่เราก็ยังไม่แต่งงานอยู่
อีกสองสามปีก็ไม่แต่ง ไม่คิดจะมี ครอบครัวอยู่แล้ว อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่สิไม่

มันมีผู้ชาย มหาจักรแปลว่าและถึงตัว
ปันปันปันปันพี่พร้อมจะมีลูกพี่เนี่ยเป็นพ่อม่าย
พอมาอีกทีพร้อมแล้วเออมันมีผู้ชายแบบนี้

หนูต้องระวังไว้เป็นภูมิกันว่าเฮ้ยเองมาหรอบนี้
อาจารย์ลักษณ์เขาเคยเล่าให้ฟังเนี่ยเองมาหลอบอีหลอบนี้เลย
ฉันรู้ แล้ว เออใช่กล้า ทุ่มเออรู้แล้วเงี้ยใช่ไหม
รู้สึกยังไงที่เราเป็นดาราวัยรุ่นที่มีข่าวเยอะที่สุดในวงการ
จริงไม่ได้รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าข่าวที่คือในมุมหนูอะคือข่าวไหนที่มันดังก็คือข่าวที่ไม่ดีใช่ไหม
แล้วยิ่งเราข่าวไม่ดีเยอะลุคแล้วมันก็ยิ่งแย่ คนมันก็ติดภาพไปเป็นแบบนั้น
บางข่าวตัวเองก็ไม่เคยรับรู้ไม่ได้ทำมาก่อนแต่ก็ต้องเป็นปันปันรู้สึกยังไงบ้าง
พูดไปบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะ

แล้วก็ต้องปล่อยเขาไป

ก็เคยคิดนะคะก็ตั้งนานแล้วอะ
พ่อก็พูดที่หนูเคยพูดออกข่าวไปอะ

ไปเรียนเมืองนอกไปไปเหอะออกไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย

เรา คือไงเรามาถึงนี้แล้วให้เราเดินถอยหลังกลับไปหมดเลยเหรอ

มาดูว่าถ้าปันจากนี้ไป
เรียนให้จบทำงานตามที่พ่อแม่บอก
อยู่ในวงการบันเทิงในดวงจะเป็นยังไง

ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมา
จนถึงประมาณวันที่สี่สิงหาปีนี้

ดับเป็นปูปูปะปะหมดแรงอ่อนกำลัง

คือวงการบันเทิงคือมายา
แต่พอพ้นสี่สิงหาคมปีนี้

อยู่ในพบกรรมะนั่นแปลว่ามันจะมีสิ่งใหม่

ในโลกใหม่โลกโลกใหม่ก็แปลว่า

ในเรื่องต่างที่เราจะกลายเป็น
เพราะฉะนั้นแปลว่าก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมมันไปไหนไม่ได้หรอก
มันแปลว่าในหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาอาจจะเบื่อเซ็ง
แต่จากสี่สิงหาเป็นต้นไปปันต่อให้คิดจะหนีให้คิดจะทำไมมันหนีไม่พ้น

หลังสี่สิงหาคมลองดู
ราศีไหนในปีนี้ฮะจะมีชื่อเสียงพุ่งแรงแบบสุดไม่อยู่เลย
คำว่าชื่อเสียงแปลว่าการรู้จักหรือการยอมรับหรือเครดิต

ชื่อเสียงมันไม่ใช่แปลว่าแค่ชื่อเสียงมันยังแปลว่าการรู้จักและยอมรับในคนรอบตัว
ในคนในสังคมของตัวเองก็ได้
เพราะฉะนั้นดวงชะตาของปีนี้ที่จะมีโอกาสประสบความเร็จมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ
แล้วนำไปสู่เครดิตที่จะนำไปสู่การมีทรัพย์การมีฐานะการงานที่มั่นคง
เด่นชัดที่สุดนับตั้งแต่ในรอบสิบสองปีเลยนะ
และจะเด่นชัดที่สุดที่ปรากฏเกิดขึ้นในเวลานี้

จากเดือนเมษาเป็นต้นไปก็ได้แก่ชาวราศีกัน

แล้วเรื่องของการไปสอนภาษาอังกฤษให้กับเณรล่ะคะมาได้ยังไง
คือเหมือนกับอันนี้คือเหมือนกับเป็นวัดในแถวบ้านนะคะ
วัดใหญ่หน่อยแล้วแม่หนูอะเป็นคนธรรมะธรรโม
ชอบก็คืออุปถัมภ์วัดคือช่วยสร้าง
เสนาสนะ เงินใช่บริจาคเงินช่วยสร้างอยู่แล้ว
แล้วก็เหมือนกับอุปถัมภ์เนรน้องเนรอยู่หลายรูปเหมือนกัน
วันอาทิตย์แปดโมงเช้าไป ถวายเพลอะไรอย่างเงี้ยไปตลอด
แล้วเหมือนมีวันหนึ่งหลวงหลวงพี่เขาก็เหมือนกับถามแม่ว่าเออ
แบบโยมปันปันโยมพาอยากให้โยมปันปันมาสอนไหมลองดูไหม

และ และเนนและเนนชอบไหมสี่ห้า ครั้งนะคะ

ใช่ค่ะ นางเรียน ไอ เอส มาตั้งแต่เด็กๆไง
ก็ก็ได้ก็พอได้พอได้พอสอน

เห็นดวงปันแล้วก็อยากจะบอกอย่างว่าดวงปัน
ดวงปันเนี่ยมันเข้าเกณฑ์แบบชีวิตรุ่งโรดมีความสุขนะ
แต่ในมุมของดวงเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่ต้องให้ทุกคนได้เข้าใจไว้ว่า
พบเรือนที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยมีสามเรือน

ในสามเรือนเนี่ยปันมีดาวทั้งสามเรือนเลย

แปลว่าในทางร่างกายมีปัญหาเรื่องโรคกระดูกและฟันและผิวหนัง

แปลว่าไม่สามารถที่จะมีความเป็นปกติในครอบครัวของตัวเราเอง
และครอบครัวของเรากับตัวคนรักของเราในอนาคตเหมือนคนอื่นได้
เรือนมรณะมีดาวถึงสามดวงอาทิตย์พุธจันทร์

ปันก็จะเป็นคนที่แปลกคือว่า
ชีวิตเนี่ยหนึ่งสายตาต่อไปจะมีปัญหาสั้นและเอียงทางซ้ายและขวา

อาทิตย์จันทร์มันเป็นมรณะเนี่ยตีความหมายได้ว่า
ชีวิตเหมือนเกิดเกิดดับดับบางทีเบื่ออยากหรือหายไปเนี่ย

มันแปลว่าชีวิตมันบางทีหวังก็ไม่เป็นไปตามหวังเกิดการกลับตรปัด

วินาศแปลว่าความรักมันเป็นจุดเสียหาย
จุดจุดดึงไปสู่จุดดำของชีวิต

บางครั้งเรื่องบางเรื่องไม่ได้เป็นแต่ถูกข่าวให้เป็น

คืออย่าคิดว่าไปไหนแล้วจะไม่เจออะไร
ในเมื่อคุ้นชินกับมันแล้วกับวงการนี้
ก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่คามันไว้
แข็งแกร่งในจิตใจบอกคนรักรอบตัวว่าให้เข้าใจที่เราเป็น

คือในอนาคตหนูก็หนูจะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยเลยใช่ไหมคะ
อย่าท้อและอย่าถอดเพราะว่าหนูจะจดจำถูกจดจำ
เป็นเหมือนซุปเปอร์สตาร์ที่ทุกคนอยากเห็นอยากรัก
อยากอยู่ใกล้อยากฟังเสียงร้องอยากรับรู้อารมณ์เศร้า

อยู่ในบทของภาพยนตร์ใหญ่
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีบทอย่างนี้เกิดขึ้นในช่วงประมาณสี่สิงหาคมปีนี้
เป็นต้นไปถึงปลายปีสองพันหกสิบเอ็ด

เขาจะโด่งดังแบบเป็นผู้แตกแล้วก็จะโกอินเตอร์
แล้วหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังแบบไม่ใช่ร้อยล้านนะหลายร้อยล้าน

สรุปหลังสี่สิงหาหล่อนดัง
ไอ้ผู้กำกับทั้งหลายเนี่ยขอโทษทีนะ

ตอนนี้เขาจะรับแล้วนี่ดวงชะตาเนี่ย
ช่วยสารต่อเจตนาของอาจารย์ให้ดูให้แม่นหน่อย
จะเอาจัดไปเลยจัดใหญ่ไปเลยนะ

นี่เดี๋ยวปีนี้หนูก็ปีนี้หนูว่าจะอีกประมาณสองสามเดือนหนูจะออก

แป้ง ใช่แป้งทาหน้า ขำเลย เออ ให้เขา

กรรมะเป็นมรณะมรณะเป็นสุภะ
นี้นำมาจากต่างประเทศมาผ่านตัวเราสูตรนี้มาจากเกาหลี
เห็นว่าสูตรนี้ได้ผลประโยชน์เกิดใช้ได้ผลดีจึงนำมาทำ
คือมันต้องมีอะไรที่มันไม่ใช่มิติเดียวที่แบบว่าไปจ้างโรงงานที่ปากเกร็ดผลิต
มันไม่ใช่แบบนี้มันจะต้องมีมิติบางประการถึงจะทำได้

ไม่ใช่นำเข้ามีสูตรมีอะไรต่างมีแบรนด์มีการ มีมีมีสมการลึกลับซับซ้อนหน่อย
หมายถึงวัยของน้องเหมาะที่จะทำธุรกิจไหม?

ยัง ราศีไหนในปีนี้ฮะจะเป็นเท่าแก่นี้ตั้งแต่เด็กหรือจะรวยตั้งแต่เด็ก
ราศีทุกราศีมันก็มีรากราศีในความต่างในต่างปีพศเกิด
แต่ดันมาอยู่ราศีเดียวกันในวัยต่างวัยในประเทศต่างประเทศที่เกิด
ไม่ใช่ว่าที่ทายเนี่ยจะทุกคนนะแต่เอาส่วนใหญ่ก็แล้วกันเอาส่วนใหญ่
เพราะทุกคนต้องการคำตอบแบบสำเร็จรูปว่าจัดให้

ราศีที่มีโอกาสเป็นเท่าแก่ในปีนี้และประสบความสำเร็จ
ได้แก่ชาวราศีเมษราศีตุลฟันทงครับ
ฝากข้อคิดถึงคุณผู้ชมวัยเดียวกับปันก็ได้
ค่ะ เป็นวัยรุ่นอะสมัยเนี้ยสิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะใช่ไหมคะ
ทุกคนอยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะทำอะไรใจเย็นๆมีสติช้า
ค่อยๆเพราะว่าเราอะใจร้อนเป็นคนใจร้อนเป็นไฟเขาบอก
หลวงปู่บอกเนี่ยเป็นไฟเดินมาเจอปันไฟ
ต้องเอาน้ำสาดต้องต้องใจเย็นๆทำอะไรช้าๆแล้วก็ชีวิตทุกอย่างจะดีค่ะ
ทุกช่วงชีวิตคือบทเรียนคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลากหลายบทเรียน
สำหรับปันปันที่จะต้องเรียนแต่เราในฐานะเป็นคนหนึ่ง
อาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนดูเป็นแฟนคลับที่ผ่านบทเรียนอันนั้นมา
เราก็จะใช้ความเข้าใจ เมตตาเอ็นดูแล้วก็เฝ้ามองปันเติบโต
แล้วก็เรียนรู้ทุกบทเรียนให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์กับปันมากที่สุดค่ะ
ท่านผู้ชมครับปกติเราจะคิดว่าเออยุคนี้เป็นยุคของเราเป็นโลกของเรา

เป็นยุคที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นเด็กเข้ามา
แต่วันนี้มันเป็นยุคของเขาจริง

เพื่อที่เราจะเข้าใจกับคนยุคนี้ให้มันมากขึ้น

ผมจะได้ดูดวงให้กับคนอายุน้อยนานสักครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ไม่ได้ดูดวงอาชีพมานานแล้วก็มาดูเฉพาะรายการนี้แหละใน
ทอล์กทะลุดาว ก็เป็นอีกหนึ่งบริบทของสิ่งที่จะจารจารึกเอาไว้แล้ว
ก็นำไปสู่ท่านให้ได้เห็น ชีวิตของคนต่างวัยแต่ว่าทุกอย่างล้อ
ย่อมผันแปรและเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีตัวอย่างของดวงชะตาอัน
เป็นสิ่งที่ช่วยบอกกับคุณที่รับชมว่า พฤศพตุลอะไรกำลัง
จะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องตั้งสติวางแผนใช้ประกอบการใช้ประกอบการ
ตัดสินใจหวังว่าชีวิตของปันปันจะเป็นหนึ่งในดวงดาวที่นำพา
คุณทุกคนที่เกิดในพฤศพและตุลไปสู่จุดมุ่งหมายในหวัง
ที่ปรารถนาสำเร็จทุกประการครับ อ้าวขอให้ปันปันสำเร็จทุกประการ

พบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ในวันพฤหัสบดีหน้าสี่ทุ่ม
ทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองวันนี้สวัสดีค่ะ
เธอได้ฉายาว่าเป็นตลกที่สวยที่สุดคนหนึ่งคุณส้มเช้งสามช่าค่ะ
ไปนอนอยู่เกาหลีกี่วัน ชีวิตมีอะไรดีขึ้นไหม ทำเนี่ยประมาณร่วมๆเจ็ดชั่วโมง ดีหมดเลย
เงินก็ดี งานก็ดี ความรักหนูไม่ถามเพราะมันเกินความรักไปแล้วหรือ
อันนี้มันดวงชะตาเจ้าแม่หรือดวงชะตาเจ้านางที่สามารถผู้ชายสยบ
จะใหญ่แค่ไหนก็ต้องสยบนี่นี่แล้วดวงชะตานี่สุดยอด
มีแฟนเป็นพระเอกลิเกแม่เขาก็ชอบเขาก็เลยบอกว่าแต่งงาน
เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วสิบเก้าแล้วไปกรุงเทพกันไหมชวนพ่อหนี
พ่อพาหนีแม่อยู่บ้านร้องไห้

อันนี้ราหูกุมรักในพื้นชะตากำเนิดเนี่ย

แล้วใครทำความผิดนะจะมีความรู้สึกอย่างนี้

สอนคนทุกคนเลยบอกว่าเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้